หมอช้างค่ะหมอช้างทศพรเขามีเคล็ดลับเสริมดวงเสริมเสน่ห์ปังปังในการไหว้พระจันทร์มาฝากด้วย
หยิบสมุดปากกามาจดนะจ๊ะแล้วก็ลองทำตามกันดูได้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะจ๊ะไป
เรามีสาวสวยมาประกอบด้วยนะคะ จะเป็นใครไปดูเลยค่ะไหว้พระจันทร์กันค่ะ
หนึ่งไหว้พระจันทร์คุณต้องมีขนมไหว้พระจันทร์ก่อน
อันที่สองก็คือน้ำสะอาดเพราะพระจันทร์เป็นตัวแทนของธาตุน้ำพอไหว้เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอามาประพรมเพื่อให้แบบเกิดความมีเสน่ห์
ของที่เกี่ยวข้องกับของความสวยงาม น้ำหอมตลับแป้ง

ใครที่แบบอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันเป็นคู่
โสดขอพรความรักได้คนที่มีคู่แล้วก็ให้ความรักมีความมั่นคงแข็งแรง
ฉันขำคุณผู้ชมไม่ได้ขำเคล็ดลับหมอช้างนะเป็นเรื่องที่ดี
ฉันขำเพื่อนฉันนักแสดงประกอบคลิป
แต่ว่าย้ำกันอีกทีนะคะวันนี้ค่ะก็เลิกดีนะคะอาจารย์ช้างบอกในเพจไทยรัฐออนไลน์แล้วค่ะ
ช่วงพระจันทร์ขึ้นหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ
ของไหว้ก็อย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะมีน้ำสะอาดดอกไม้สดสีเหลืองสีขาวก็ได้นะคะ
ขนมไหว้พระจันทร์นี่สำคัญมาก และจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้เฮงๆ ปังๆ วันนี้
กันยายนจะขอเลขเด็ดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความ เชื่อว่ากันไปค่ะ ได้ จ้า